ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มๆบ้านฉัตรบริรักษ์แล้วแล้วก็เตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะคะ
เพราะว่านุ่มเนี่ยเขาเตรียมที่จะมีแฟนมิตติ้งกันอีกแล้วนะคะ
บอยหน่องแล้วก็พัฒน์พร้อมด้วยน้องสาวคนสุดท้องของบ้านอย่างวันใหม่

บอยบอกว่าปีนี้ยังคงคอนเซ็ปต์เดิม
คือนำรายได้จากการจำหน่ายเสื้อไปทำบุญเช่นเคยจ้า
จะมีวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้สถานที่อะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรับสมัครคนที่เข้ามา

ก็จะเป็นแบบว่าเกมสนุกสนานให้ทุกคนได้ร่วมกัน

ก็เอาเงินไปบริจาคเหมือนเดิมทำบุญเหมือนเดิม
ยังไม่ได้กำหนดค่ะคือแล้วแต่ว่าตัดไปไหน
แต่ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ย
ถูกหนุ่มสุดฮอตร่วมช่องนะคะอย่างโป๊ป
เบียดหลุดงานพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งซะแล้ว
จริงหรือเปล่าไปฟังจากปากของหนุ่มบอยกันเลยดีกว่า

แต่ว่าคือผมก็โชคดีผมก็ขอบคุณทุกโอกาสที่ให้เข้ามา

ตัวเดิมก็อยู่ความจริงก็คือต้องบอกว่า
ก็มีอยู่บ้างไปบ้างตัวใหม่เข้ามาบ้าง

ก็ถือว่าเป็นการทำงานของแต่ละคนไป
อย่างเรื่องของตัวเครื่องสำอางอันนี้

คือความจริงไม่ได้ไม่ได้พี่โป๊ปไม่ได้มาแทนอะไรใคร

คือผมยังเป็นอยู่เอาอย่างนี้แต่ว่าเป็นคนละคนละตัว
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องให้หนุ่มสุดเกลียนอย่าง
ออกมาเคลียร์ด่วนเลยนะคะสำหรับกระแสข่าว
ที่บอกว่าหนุ่มหน้าหวานเจมส์จิรายุไม่กล้าพาแฟนสาวมาเปิดตัว
เพราะว่ากลัวแก๊งทักไลฟ์เขาจะแกล้ง
คือแก๊งนี้เขาแกล้งจริงแกล้งแรงด้วยนะคุณ
รวมทั้งกระแสข่าวที่ว่าสาวคนนั้นไม่มีตัวตนจริง

ไม่เกี่ยวหรอก แต่มันมีอีกกระแสหนึ่งบอกว่าเหมือนน้องมีแฟนเป็นแฟนมโนไม่ได้มีจริงอะไรอย่างงี้คิดไปเอง เจมส์จิเป็นผู้มโน ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น น้องก็โตแล้วอะเนาะพอรู้บ้างนิดๆอยู่แล้ว แต่ว่าใช่ไหมแต่ว่าเขาเป็นคนนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเรื่องจริงแล้ว
สำหรับสาวคนนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรสวยหรือเปล่าสวยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกที
แต่จริงถ้าสี่หนุ่มเขารู้เนี่ยรับรองว่าคุณผู้ชมรู้อย่างแน่นอน

การันตีว่ามีตัวตนจริงเจมส์จิไม่ได้มโนนะคะเคยเห็นแล้วก็รีบออกแบบอย่างรวดเร็วเลย
รักไหม แจ๊ถามเจ้หรือยัง โอ้ยไม่ธรรมดา เอาว่าสวย เอาว่าสวย